เป็นภาพบางคนก็บอกว่าเป็นภาพซึ้งความประทับใจนะคะ
เพื่อนกันและเพื่อนตายตลอดไป
คือโทษนะคะใครที่ทานข้าวโทษทีหนอนเนี่ยยั่วเยี้ยไปหมดแล้วอะ ขึ้นอืดแล้วค่ะแต่หมาเพื่อนมันเนี่ยอีกตัวเนี่ยไม่ยอมไปไหนนะคะก็รออยู่ตรงนั้นเฝ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ คนที่ผ่อุ๊ยค่ะอุ๊ย
แต่คือเฝ้าแบบนั้นเฝ้าทราบเพื่อน
เฝ้าหมู่โพ ตายจนเหม็นจนเน่าคักแท้ๆคน บัดนี้ก็ยังมาเฝ้าเนาะ หืมแหนเบิ่งซื่อๆสิหาคนมาซอย อย่ามาว่าใส่กัน
นะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยบนถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ด
ลมศักดิ์ลมเก่าจังหวัดเพชรชบูรณ์เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าเช้า ยี่สิบสี่ กันยายน สองพัน
ห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศตามหาเจ้าของหมาครับ
ช่วยไปรับกลับมาด้วยครับไม่รู้กี่วันแล้วไปเฝ้าเพื่อน
เพื่อนตายเหม็นเน่าไม่รู้กี่วันแล้ว
ถนนระหว่างศักดิ์หลงไปบ้านบึงหล่มศักดิ์

ทีนี้หลังจากที่คลิปนี้มันปรากฏออกมาตามสื่อสังคมออนไลน์
เราลงพื้นที่ไปดูว่ามีจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่านักข่าวเนี่ยไปดูนะคะมีจริงตามที่มีคนมาโพสต์ไว้นะ
หมาตัวนี้มันเป็นหมาพันเดียวกับหมาที่ตาย
หมาที่เดินดุ๊กดิ๊กไปดุ๊กดิ๊กมาเนี่ยนะ
แม้ว่าเพื่อนมันเนี่ยจะตายไปแล้วขึ้นอืดแล้วเหม็นเน่าก็แล้ว
นอนเต็มตัวก็แล้วมันก็ยังเฝ้าเพื่อนมันแบบนั้นนะคะ
เฝ้าซากเพื่อนมันแบบนั้นเราสอบถามเจ้าของโพสต์
ชื่อว่าคุณสัญลักษณ์ยาทองชัยอายุห้าสิบปี
เล่าบอกว่าตัวเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปเห็นสุนัข
ยืนเฝ้าเพื่อนอยู่ตอนแรกคิดว่าหมาอีกตัวเนี่ยที่นอนอยู่
คิดว่ามันแค่เจ็บแต่พอไปดูใกล้

มันเห็นมีหนอนไต่ยั่วเอี้ยเต็มไปหมด
ก็รู้แล้วแหละว่ามันเป็นซากแล้วมันตายแล้ว
พอเข้าไปใกล้ไอ้หมาเนี่ยหมาตัวนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
มันก็ลักษณะคือหวาดกลัววิ่งหนีไปหลบในก่อย่าข้างทาง
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยนำไปนำอาหารแมวมาให้มันกิน
แต่มันก็ไม่ยอมกินนะมันก็เฝ้าเพื่อนมันอยู่อย่างนั้นนะคะ
เจ้าของโพสต์เล่าต่อทีนี้ด้วยความรู้สึกสงสาร
แล้วก็มีการแจ้งหน่วยงานโดยเฉพาะกู้ภัยร่วมกระตันยูลมศักดิ์

เพื่อประกาศตามหาเจ้าของมารับตัวกลับไปนะคะ
ส่วนตัวเนี่ยเจ้าของโพสต์คลิปว่า หมาทั้งสองตัวเนี่ยมันน่าจะผูกพันกัน
พออีกตัวหนึ่งตายเนี่ยก็เลยเฝ้าไม่ห่างแบบนี้นะคะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถูกเจ้าของนำมาปล่อยหรือว่าตกรถหรือว่าอะไรกันแน่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของเห็นแล้วช่วยนำกลับไปเลี้ยงหน่อยได้ไหม
หมายถึงว่าหมาที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเอามันกลับไปหน่อยสงสารมันค่ะ

เป็นความรักระหว่างหมากับหมาเนี่ยนะคะมันก็ไม่รู้ว่าเพื่อนมันตาย